เรื่องนี้เกิดขึ้นอีกแล้วสุนัขกัดเด็กค่ะ

รายล่าสุดเกิดวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ

สุนัขพันธ์ผสมไทยบางแก้ว
ไปกัดเด็กอายุสี่ขวบเป็นเด็กผู้หญิงเหมือนกันนะคะ

แล้วก็มีแผลชะกันเข้าที่บริเวณกระโหลกศีรษะ

เพราะว่ามันหวาดเสียวมากอะค่ะ
ตอนนี้นะคะน้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะคะ
ซึ่งแพทย์ศัลยกรรมใบหูให้น้องบีบีแล้ว
แต่ว่าที่ต้องดูอาการต่อกลัวว่า
แผลที่มันเป็นแผลชะกันบริเวณศีรษะมันจะติดเชื้อนะคะ
ความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของน้องบีบีอายุสี่ขวบเนี่ยนะคะ

หลังจากที่เกิดเหตุการณ์สุนัขกัดมีบาดแผลชะกัน
ใบหูด้านซ้ายแหว่งหนังศีรษะ
มีรอยบาดแผลลึกถึงสองแห่งจากคมเขี้ยวสุนัขเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะแม่ของน้องบีบีนะคะบอกว่า
ได้ผ่าตัดเอาเนื้อเยื่อมาตกแต่ง
บริเวณใบหูด้านซ้ายและเย็บแผลบริเวณศีรษะ

แต่ว่าต้องเฝ้าระวังโรคแทรกซ้อนและระวังแผลติดเชื้อ
ซึ่งยังไม่มีกำหนดออกจากโรงพยาบาลค่ะ
ส่วนเจ้าของสุนัขซึ่งเป็นคู่กรณี
เหตุการณ์เนี่ยผ่านมาแล้วบวกวันนี้สามวันนะคะ
เป็นเพื่อนข้างบ้านกันนั่นแหละยังไม่ได้มาเยี่ยมมาดูอาการน้องเลยนะ
และไม่ได้ติดต่อพูดคุยเพื่อขอช่วยเหลือ
ชดใช้เยียวยาเบื้องต้นเลยนะคะ
ฟังเสียงคุณแม่ของน้องที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะต้องไปถามคุณยาย
คุณยายอยู่กับน้องในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นะคะ
คุณยายเล่าว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองนั่งขุดกระชายอยู่ที่สวนหลังบ้าน
ต่อมาได้ยินเสียงเหมือนสุนัขคำรามและกัดอะไรบางอย่าง
และหลังจากนั้นได้ยินเสียงติดติดกันมาเลยเป็นเสียงเด็กร้องไห้และเงี่ยหูฟังค่ะอ้าว
เป็นเสียงของหลานสาวตัวเองตกใจรีบวิ่งไปดู
พบว่าสุนัขพันธ์ไทยผสมบางแก้ว เพศผู้อายุ สอง ปี
กำลังกัดหลานสาวโอ้โหเห็นแบบนั้นค่ะ
รีบเอาคว้าไม้มาไล่ตีและพอคือน้องนอนแน่นิ่งเลยนะ
คือนอนแบบอยู่นิ่งเลยเพราะว่าเลือดออกมาก
ก็เลยรีบให้ญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลอีกทีนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าหลังจากนี้อยากให้เจ้าของสุนัขติดต่อพูดคุยเข้ามาบ้าง
เพราะหลานสาวได้รับบาดเจ็บถึงขั้นสาหัสนะคะ
ซึ่งหากยังเพิกเฉยไม่สนใจไม่เข้ามาพูดคุย
หลังจากนี้จะจัดการแล้วก็คือไปแจ้งความเอาผิดตามกฎหมาย